ท่านผู้ชมครับวันนี้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ
ในคดีของน้องหญิงหญิงสาววัยสิบเก้าปีที่ตกรถเทลเลอร์เสียชีวิต
ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นคดีดังมาก นะฮะเพราะว่า ใช่ค่ะ
มีผู้ที่ถูกฟ้องอยู่สองคนคือในออฟกับนางสาวเป็ด
นี่คือน้องหญิงนะฮะเป็นนักศึกษาสาวมีเพื่อนชื่อเป็ดค่ะ
เขาก็พักอยู่หอพักเดียวกันนะครับกลางดึกวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
น้องหญิงไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งกับเพื่อนสามคนนะฮะ
ก็มีเป็ดนะครับหรือว่านางสาวสิรินาทรอบดำที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับ
แล้วก็มีในท็อปท็อปนี่เป็นแฟนนุ่มของเป็ดอีกคนนึงคือนายสุรพลดาราคำ
หรือว่าออฟ ที่เป็นพี่ชายของในท็อปนะฮะ ระหว่างนั้น น้องหญิงได้โทรศัพท์บอกกับพี่สาว
ที่ชื่อรุ้งนะครับ บอกว่าออฟเนี่ยเข้ามาจีบนะ แล้วก็มีการหึงหวงเธอ
กระชากแขนเวลามีคนมาคุยด้วย พอขากลับบ้านเนี่ยเป็ดกลับ
ที่หอพัก แล้วก็แยกทางกันกลับไประหว่างทางนายออฟอ้างว่าน้องหญิงกระโดดลงจากรถเทรลเลอร์ลงมาเองฮะอยู่ดีๆก็กระโดดลงมาเองปฏิเสธว่ายังไม่ได้ล่วงเกินยังไม่ได้ทำอะไร
น้องหญิงบาดเจ็บสาหัสเขาก็พาส่งโรงพยาบาล
แล้วน้องหญิงก็เสียชีวิตนะครับซึ่งพี่สาวของเขาก็ได้โพสต์
ถ้าไม่ถูกทำอะไร มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็มีเงื่อนงำ
อย่างเช่นทำไมเป็ด ถึงไม่ไปส่งหญิง ถึงให้กลับกับออฟ
กางเกงชั้นในของน้องสาวก็หายไปแม้ว่าตอนหลังทางโรงพยาบาลจะแจ้งว่า
มีการเข้าใจผิดของทางเจ้าหน้าที่ที่เอาไปทิ้งก่อน
อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของนางนกต่อ
หรือจะพยายามข่มขืนหรือไม่อย่างไรนะครับผลการชนะสูตรศพของน้องหญิง
ก็ยังระบุว่าสภาพศพเสียชีวิตจากการถูกตีด้วยของแข็งที่ท้ายถอย
มีแชทไลน์ที่ส่งมาหาเหมือนกับขอความช่วยเหลือบอกว่ากลัวอ่า
เหตุการณ์ณขณะนี้มันกลัวมากก่อนจะรู้อีกทีนึงอ้าว
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ค่ะแล้วก็ไปเจออันเนี้ยค่ะ
เหมือนกับค้อนอยู่ในรถเทรลเลอร์ของในออฟด้วย ใช่นะครับ
ครอบครัวของน้องหญิงนะครับ ซึ่งชื่อจริงคือนางสาวนรีการยาวิราช
วัยสิบเก้าปีก็เลยไปแจ้งความไว้นะครับที่สพบังปะอินนะฮะ
ริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะ
ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าพบปมพิรุษการตายของน้องหญิง

อย่างเช่นสภาพศพกระโหลกศีรษะแตกสมองบวม
ขณะถูกส่งโรงพยาบาลร่างกายไม่เลอะดินทราย
ขณะที่นายออฟอ้างว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถ

มีการเปลี่ยนรถกระบะเป็นรถเทลเลอร์ที่ปั๊มร้าง

ทำไมทำไมเพื่อนไม่ไปส่งด้วยรถกระบะ

ตรงจุดนี้สัญญาณโทรศัพท์ของหญิงก็ขาดการติดต่อไป
มีคลิปเสียงของน้องหญิงที่หวาดกลัวขณะอยู่บนรถ
ตอนที่โทรมาหาเพื่อนโทรมาหาพี่
นางสาวเป็ดอันนี้คลิปเสียงตอนนี้

แล้วนายอาชียะยังตั้งข้อสังเกตตอนนั้น
ข้อที่ห้านางสาวเป็ดเป็นคนชวน กลับ
แทนที่ตอนที่บอกว่าเอาไปส่งไม่ได้แล้วเรา

จะไปกับแฟนต้องไปเข้างงเข้างานอะไรเนี่ย
ตามที่รับปากไว้กับรุ้งพี่สาวของน้องหญิง
แล้วก็เรื่องกางเกงชั้นในของน้องหญิงที่หายไปแม้ว่าทาง
โรงพยาบาลที่รับตัวไปรักษานะครับตอนที่สาหัสจะบอกว่าเอา
ทำลายทิ้งแล้วเพราะเห็นว่าเปลือเปื้อนเข้าใจผิดอะไรแบบ
เนี่ยนะครับ นี่คือปมพิรุษนะคะการเสียชีวิตของน้องหญิง นำ
มาซึ่งการดำเนินคดีวันนี้สารชั้นต้นนะคะสารจังหวัดพระนคร
ศรียุธยานัดฟังคำพิพากษาคดีนี้ค่ะ ซึ่งคดีนี้เนี่ยนาย
ฉริยะเป็นที่ปรึกษาทางคดีให้กับทางฝั่งโจทย์ก็คือทาง
ฝั่งของครอบครัวน้องหญิงนะคะ ส่วนทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็น
ทนายความให้ฝ่ายจำเลยค่ะก็คือฝ่ายของในออฟและนางสาว
เนี่ยค่ะทีนี้ก็ไปสารกันตั้งแต่เช้านะคะ
พิเคราะห์พยานหลักฐานของทั้งฝ่ายโจทย์และฝ่ายจำเลย
สารพิพากษายกฟ้องในออฟและนางสาวเป็ดค่ะ อืม
มาดูเหตุผลของศาลนะคะศาลท่านบอกว่าเนื่องจากผลชันสูตรศพของฝ่ายโจทก์และจำเลยมีความขัดแย้งกัน
โจทย์ชี้ว่าที่ศีรษะของน้องหญิงถูกตีด้วยของแข็ง แต่ฝ่ายจำเลยชี้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
โจทย์ไม่สามารถนำสืบให้คลายความสงสัยได้ว่าของแข็งที่ใช้ตีศีรษะของน้องหญิงคืออะไร
รวมถึงที่ฝ่ายโจทย์ชี้ว่าจำเลยกักขังหน่วงเหนียว
ขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตาย แต่ว่าขณะที่จำเลยขับรถไปที่ปั๊มน้ำมัน
ผู้ตายสามารถลงจากรถหรือขอความช่วยเหลือได้
ก็เลยเชื่อว่าผู้ตายยินยอมขึ้นรถไปด้วย
ทั้งทั้งที่ผู้ตายสามารถใช้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้
เนี่ยค่ะ คือมันมีช่วงเวลาที่ไปเจอคนหรือใช้โทรศัพท์
ใช่ ก็เหมือนหลักฐานมันยังไม่แน่นที่จะไปลงโทษเอาผิดจำเลยได้ ครับ
ทางนายสุบินพ่อของน้องหญิงก็เลยบอกว่าน้อมรับคำพิพากษาของศาลนะคะ
แต่ส่วนตัวเนี่ยยังติดใจในคดี เพราะถ้าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์
และเสียชีวิตจริงเนี่ยทำไมน้องหญิงต้องกระโดดล่ะ
มันต้องมีเหตุจูงใจมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้น้องหญิงกลัว

มีเหตุอะไรจูงใจอะไรให้ลูกผมต้องตกรถ
จู่เขาจะกระโดดลงจากรถเองได้ยังไง
ถ้าไม่มีอะไรหรือเขาจะทำอะไรอะไรอย่างนี้ฮะ
หรือว่าผู้ต้องสงสัยเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนี้
มันต้องมีฮะตรงนี้มันยังติดใจฮะ
น้องต้องกลัวกลัวกลัวอย่างกลัวอย่างแรงเลยครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านของพ่อแม่ของในออฟฝั่งจำเลยเนี่ยนะคะ
นางจิรพัฒน์และนายสมควรดาราคำ
พอรู้ว่าสารพิพากษายกฟ้องให้กับจำเลยเนี่ย

แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของลูกชาย
ถ้าลูกชายได้รับการปล่อยตัวจะบวชให้น้องหญิง
ส่วนกรณีที่ครอบครัวถูกกล่าวหาว่าพยายามให้สินบนกับทางตำรวจ
เพื่อเปลี่ยนสำนวนคดีทางครอบครัวของในออฟยืนยันว่าไม่จริงนะคะ

คือในออฟเขาก็เคยให้การว่าเขาไม่ได้ทำอะไรจริง
เขายืนยันว่าเขาเองก็มีครอบครัว
อยู่ดีน้องหญิงก็เหมือนกับกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ กระโดดลงไปอย่างนี้นะฮะ
แต่ทางฝั่งครอบครัวน้องหญิงก็บอกว่ามันต้องมีอะไรสิใช่ไหมฮะ
คดีนี้ชั้นต้นนะครับที่สารท่านพิพากษาวันนี้นะครับลองฟังทนายทั้งสองฝั่ง
นะครับนายอัจฉริยะเนี่ยที่มาเป็นที่ปรึกษาคดีนะครับให้กับฝั่งครอบครัวของน้องหญิงบอกว่า
รับคำพิพากษาของศาลนะครับแต่ว่าตัวเองก็ยังติดใจในหลายประเด็น
ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของอายการต่อไปนะครับ

ตกจากรถเนี่ยมีเหตุอะไรจูงใจอะไรให้ลูกผมต้องตกรถ
จู่เขาจะกระโดดลงจากรถเองได้ยังไง
ถ้าไม่มีอะไรหรือเขาจะทำอะไรอะไรอย่างนี้ฮะ
ว่า ผู้ต้องสงสัยเขาแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนี้
แต่ผมก็เคารพในคำพิพากษาของศาลแต่เราติดใจหลายประเด็นว่า
ทำไมพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ยซึ่งเริ่มทำคดีนี้ถึงไม่ได้มาเบิกความในศาล
ประเด็นของเรื่องหมอนิติเวศเนี่ยนะครับ ไม่มีความน่าเชื่อถือ
เกี่ยวกับเรื่องของพฤติการของน้องในการกระโดดลงจากรถ
มันไม่มีเหตุที่จะต้องกระโดดลงจากรถ
เราก็ต้องรอดูว่าอายการท่านจะอุทธรณ์หรือไม่
ตรงนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของท่านอายการ

ไม่ได้เป็นทนายส่วนเนี่ยอันนี้คือทนายเลยนะครับ
ฝั่งของครอบครัวของนายออฟนะครับ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกว่า
พบว่าน้องหญิงผู้ตาย เสียชีวิตเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากการถูกตีด้วยของแข็ง
ต้องสูญเสียลูกสาวของฝั่งครอบครัวของน้องหญิงของพ่อน้องหญิงด้วย
สมมุติเราไปกระทบของแข็งเอาข้างนี้ลงนะครับ

สมองฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีความเสียหายมากกว่าฝั่งที่จุดกระทบ
อันนี้คือความรู้ทางนิติเวชนะครับ
เคสนี้ก็เหมือนกันเคสนี้เนี่ย
เนื้อสมองฝั่งตรงข้ามนะครับที่ไม่ใช่จุดกระทบเนี่ยมีความเสียหายช้ำมาก
ซึ่งมันไม่ได้เข้าได้กับการที่ถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วก็ยังมีเลือดออกในชั้นสมองนะครับ
น่าจะเป็นเขาเรียกว่า อะไรดูลาสักอย่างผมจำไม่ได้สื่อพยานมาหลายเดือนแล้วนะครับ
มันจะมีรอยเลือดออกเป็นจ้ำเยอะ
มันเกิดจากการที่สมองเคลื่อนที่แล้วเกิดหยุดกระทันหัน
พอหยุดกระทันหันเนี่ยมันจะทำให้เส้นเส้นอะไรต่างเนี่ยมันขาดขาดขาดขาดไปจะทำให้เป็นจุดจุดจุดจุดไปแบบนี้
สารที่ท่านท่านเชื่อในหลักฐานของจำเลยเนี่ยก็คือตรงเนื้อสมองเนี่ยแหละนะครับ
มันไม่ได้เกิดจากการที่ถูกตีด้วยของแข็งนะครับ
คือเรื่องนี้นะครับผม เสียใจนะครับกับการที่ทางคุณพ่อของน้องหญิงเนี่ยนะครับได้สูญเสียอันนี้บอกเราเสียใจแต่ว่าการที่เราจะเอาคนที่ไม่ได้กระทำความผิดนะครับให้ต้องรับโทษผมว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
ส่วนในออฟนะครับจำเลยของคดีตอนนี้ยังถูกคุมตัวไว้ระหว่างรออุทธรณคดีนะฮะ
ยังอยู่ในเรือนจำอยู่นะครับทางครอบครัวบอกว่าก็จะต้องหาหลักทรัพย์
จะมีการอุทธรณ์หรือเปล่า ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาขออุทธรณ์นะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะด้วยความที่ทางที่ปรึกษากฎหมายและทางทนายความของทั้งฝั่งโจทย์ฝั่งจำเลยเขาเป็นคนดัง
แล้วก็เป็นคนดังในโลกออนไลน์หลังจากสารท่านมีการพิพากษาคดีนี้ในส่วนของสารชั้นต้นเนี่ยนะคะ
ทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ทั้งทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงค่ะเพจของทนายตั้มเนี่ยค่ะ
นิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชนเนี่ยนะคะโพสต์ข้อความว่า
คดีน้องหญิงตกรถเทรลเลอร์ที่บางปะอินศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพิพากษายกฟ้องออฟทุกข้อหา
แล้วก็ติดแฮชแท็กเปิดใจรอฟังความจริงคดีนี้กันครับ
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
ทนายสิทธามีการโพสต์คลิปด้วยค่ะคลิปนี้
การปิดประตูรถเทรลเลอร์คันเกิดเหตุ
คลิปนี้จะเห็นว่าเหมือนกับพยายามปิดกระแทกอยู่หลายครั้งแต่ปิดไม่ได้
คลิปนี้นะคะในเพจของทนายตั้มเนี่ย
มีข้อความบอกว่าประตูรถเทรลเลอร์เสียปิดไม่ได้
มีความเป็นไปได้ไหมที่พิงแล้วจะตกมาเอง

ทีนี้ค่ะก็มีแฟนเพจเข้ามาแสดงความเสียใจ
และเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องหญิงด้วย
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีนายเศษเดชสุภาหรือกบ
ในเศษเนี่ยเคยเป็นคู่กรณีกับนายอัจฉริยะแจ้งความเอาผิด
แล้วก็ถูกนำชื่อไปตรวจสอบทะเบียนราชนำข้อมูลส่วนตัวไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์เนี่ย
ในเศษก็ไปโพสต์นะคะบอกว่าสงสารพ่อแม่ของน้องหญิงที่สูญเสียลูก
แต่ถ้าอ๊อฟไม่ผิดก็ไม่ควรติดคุก
เพราะคำว่าฆาตกร ช่วยคนที่เขาไม่ผิดได้บุญเยอะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นในเพจของทนายตั้มนะคะ
ซึ่งในเพจของทนายตั้มก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นไปถามกันเยอะเลยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เช่นทำไมผู้ชายไม่ไปส่งน้องที่บ้านเขาถ้าบริสุทธิ์ใจจริง
แล้วทำไมต้องขี่รถออกนอกเส้นทาง
อย่างน้อยน่าจะมีประมาทบ้าง

ทีนี้ค่ะในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของนายอัจฉริยะนะคะ
ที่นายอัจฉริยะไปเป็นที่ปรึกษา
ทางกฎหมายให้กับทางฝั่งโจทย์ก็คือทางครอบครัวของน้องหญิง
ก็มีการแจ้งข่าวเฉยว่าสารพิพากษายกฟ้อง
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแล้วก็ให้กำลังใจในอัจฉริยะในการสู้คดีต่อ